อันนี้มันสเปรย์ดับกลิ่นเหม็น
กลิ่นเงินทอนน่ะ เออ
นี่น้ำยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดคนโกง
เอ๊ะแถวนี้มันคนโกงเยอะเปล่าเนี่ย เอออะเทลงไป ทำนี้เอาหน่อยดิพี่ ฝามาตรงกลางดีกว่าไหมมาตรงกลางดีกว่า
บอกว่าผมไม่ได้ล้างหน้ามา
บอกรัฐมนตรีด้วยนะคุณชัยพล
ฝากด้วยนะว่าล้างหน้าเอาโฟมมาให้กูหน่อย
ผมจะแปลงฟันไว้ให้ด้วยฝากรัฐมนตรีด้วยว่า

อันนี้นะ ผมถูฟันแล้ว
แต่รัฐมนตรีศักดิ์สยามอาจจะไม่ได้บ้วนปาก

ก็ขอฝากท่านผู้ว่ารฟมเอาไปให้รัฐมนตรีสมศักดิ์

วันนี้มารับเอกสารจากท่านชูวิทย์ค่ะ ผมไม่มี

ผมไม่รู้ ผมบอกคุณเหรอ
ว่าผมจะไปยื่นเอกสารผมจะไปยื่นให้นายก

ไปอยู่ข้างล่างสรุปว่าวันนี้เอกสารไม่มีใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย

ผมต้องพูดให้กับสื่อมวลชนฟัง

แล้วทำไมวันนี้ไม่น่าจะออกมาเลยจะรอดูพร้อม เหรอคะโอ้มีแน่นอน แล้วทำไมผมต้องให้
คุณเป็นใครอะ เอาไปทำข่าว มาทำข่าวค่ะ
พอใจเปล่าไม่เย็นจะเย็นเรื่องอะไร
นดูดอยู่เนี่ย

ผมจะบอกคุณก่อนขอให้ตรวจสอบกรณีการคัดเลือกเอกชนเข้าร่วมลงทุน

ไอ้กระทรวงนี้ก็มีอยู่คำเดียว

คุณคิดเหรอ ว่าผมไปรับงานใครมา

เพราะถ้ามันเลวมันเลวกันหมด ผมพูดต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ล้างหน้าแล้วด้วย นะไอ้พรรคภูมิใจไทยเนี่ยคิด
คิดว่าจะได้คะแนนกรุงเทพเหรอ คุณ การมารับเอกสาร

เอาศักดิ์สยามมาสิเอาศักดิ์สยามมาโอมาดิ
เกินไปแล้ว หรือไงหรือว่าไปกินหูไอไปกินไอ
คุณไม่ได้พูดไง ทำไมเหรอ นี่นี่ค่ะงั้น ก็แสดงว่า
นี่ฝากไว้หน่อยคุณจะไปกลัวอะไร

เดี๋ยวจะหาว่าผมเอายาพิษมาให้ เดี๋ยว
เฮ้ยคุณอย่ามาปัดผมดิอยากได้เอกสารที่คุณชูวิทย์แสดงหรืออยากได้น้ำยาบ้วนปากคะ
อืมอืมอืมอืม อืม อืม ได้ เอาไปเลยครับ

น้ำยาบ้วนปากอันนึงไปเป็นอะไรอะ

ชยพลก็หมดเขตแล้วนี่ไหนบอกจะฟ้องผมไม่เหรอ